คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นจากผลกระทบของพายุซินลากูกันหน่อยนะครับ
หลายพื้นที่ก็มีผลกระทบกันอยู่นะฮะ
ภาพที่เห็นนั้นเป็นสถานการณ์ที่บ้านสูบก็เป็นพิษของพายุซินลากู
บ้านเรือนก็เสียหายกันไปเจ็ดหมู่บ้านกว่าสี่ร้อยห้าสิบหลังคาเรือน
เพราะว่าในหมู่บ้านตอนนี้คืนเข้าสู่ภาวะปกติเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
แต่ว่ายังเห็นร่องรอยของความเสียหายนะทั้งเรื่องของบ้านเรือนทรัพย์สินต่าง
อันนี้เป็นภาพเดิมตอนที่น้ำมันท่วมอยู่แต่ว่าตอนนี้จากการตรวจสอบไปล่าสุดเนี่ยน้ำเริ่มลดลงไปแล้วนะ
ตอนนี้มีหน่วยงานภาครัฐเอกชนก็ไปให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นกันบ้างแล้ว
โดยเฉพาะการทำทางต่างที่มันถูกตัดไป

นะรถหกล้อเป็นรถโดยสารที่หนีน้ำไม่ทันครับ
ถูกน้ำป่าซัดไปไกลกว่าสี่ร้อยเมตรจมอยู่ในลำห้วยลาย
นะครับเจ้าหน้าที่ต้องร่วมกันกับชาวบ้านช่วยกันนำรถขนาดใหญ่กับรถกระบะ
ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีได้รับผลกระทบบางพื้นที่เช่นเดียวกัน
เพราะว่าจังหวัดอุดรธานีนี่เป็นภาคอีสานตอนบนนะคะ
ใกล้ใกล้กับเลยนั่นแหละแขวงทางหลวงชนบทอุดรค่ะ
เขาต้องเอาสะพานแบรีเออร์มาติดตั้งชั่วคราวเพราะรถยนต์มันสัญจรผ่านจุดนี้ไม่ได้นะคะ
เพราะ ฝนมันมาเยอะน้ำป่ามันทะลักซัดสะพานบ้านนาม
เมืองไทยตำบลน้ำสมสะพานขาดเลยค่ะ
และวันนี้นะคะจะเร่งติดตั้งสะพานคาดว่าจะแล้วเสร็จนะคะ
ใครที่ใช้เส้นทางนั้นนะคะ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเพราะว่าเขาทำทางอยู่นั่นนะคะ
ส่วนที่บริเวณชายหาดบ้านพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ
คือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่ต้องเฝ้าระวัง
ตอนนี้เขาขึ้นทงแดงนะคะเตือนนักท่องเที่ยว
ห้ามลงเล่นน้ำทะเลใช้คำว่าเด็ดขาดเลยเพราะเป็นทงแดง
เพราะตอนนี้ทะเลคลื่นสูงค่ะ หนึ่งถึงสอง เมตร
อาจจะไปส่งผลกระทบ ทั้งกับนักท่องเที่ยวและชาวประมงได้ค่ะ
ดูคลื่นสิคะน่ากลัวมากค่ะ อืม ดูลมสิฮะโอ้
อีกหนึ่งที่หนึ่งจุดที่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
นายเกรียงไกรภาคพิเศษเป็นผู้อำนวยการสำนักงานชลประธานที่สาม
ก็เตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะถึงระดับน้ำในแม่น้ำน่าน
ที่จะไหลผ่านกลางเมืองพิศนุโลกบอกว่าระดับน้ำเนี่ย
มีความสูงถึงสักประมาณ สี่ถึงห้า เมตรก็เลยขอให้ผู้เลี้ยงปลาในกระชัง
แพร่ร้านอาหารแล้วก็แพร่สูบน้ำเฝ้าระมัดระวัง
เรื่องของสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ ครับ
พิศนุโลกไปดูที่เชียงใหม่เชียงใหม่นี่ก็หนักเหมือนกันนะ
โอ้โหดูสินี่คือสภาพของที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณผู้ชม
ผลกระทบจากพายุศิลากูค่ะทำให้สะพานเชื่อมสองจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายเนี่ย
หลายแห่งเนี่ยถูกตัดขาดนะคะ
บดีกรมทางหลวงก็เลยต้องลงพื้นที่
สั่งการให้เจ้าหน้าที่แก้ไขเบื้องต้นก็คือต้องบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นก่อนนะคะ
โดยมีการจัดทำทางเบี่ยงรวมห้าจุดด้วยกัน
พร้อมกับเร่งติดตั้งสะพานบารี่
เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยกลับมาสัญจรได้ตามปกติเป็นการชั่วคราวไปก่อนดูสิ
ใช่ครับขาดไปเลยเนอะ
ส่วนทางด้านของนายเทิดเกียรติชินสรนันนะฮะ
นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอดนะฮะ
นำคณะลงพื้นที่ไปที่ลำห้วยแม่สอดในเขตเทศบาลนครแม่สอดนี่แหละครับ
เพราะว่ามันก็มาแล้วแหละผลกระทบที่เกิดขึ้น
มีการเตรียมทั้งเรื่องของบุคลากรแล้วก็เครื่องมือเครื่องไม้เอาไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ส่วนที่พยาวคุณผู้ชมไปดูภาพนี้ที่พยาว

ผู้ปกครองต้องแบกบุตรหลานไว้บนหลังเนี่ย

ทุลักทุเลคือจะพาไปส่งโรงเรียนนะครับ

อันนี้เป็นนักเรียนของโรงเรียนบ้านน้ำมินตะบนแม่ลาวอำเภอเชียงคำนะฮะ
โอ้โหก็ศิลากูครับทำให้น้ำป่าซัดทางเบี่ยงขาด
ก็ต้องทำให้ผู้ปกครองต้องแบกบุตรหลานแบบนี้
แต่ก็เป็นห่วงนะถ้าเกิดว่าตอนแบกน้ำมันมาพอดีเนอะ
เดี๋ยวมันจะพัดไปนะฮะก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ
ระมัดระวังกันจริงหรือว่าโรงเรียนก็ปิดโรงเรียนไปก่อนก็ได้นะ

ส่วนที่ลำปางค่ะน้ำป่ามันมาค่ะ
ไหลมาจากบนดอยในเขตอุทยานแห่งชาติดอยหลวง
เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะใครที่มีแพลนแหละ
จะไปเที่ยวดอยจะไปเที่ยวภูเขางดก่อนละกันนะคะ
และน้ำจากดอยหลวงเนี่ยมันท่วมลงมาในพื้นที่รุ่มด้านล่าง
คือสี่อำเภออำเภอวังเหนือแจ้ห่มงาวและเมืองปาน
แต่ว่าล่าสุดระดับน้ำค่อยลดลงลดลงแต่น้ำมันยังแดงอยู่เลย

เป็นช่วงที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือนักเรียนและผู้ปกครองค่ะ

และขณะที่ผู้ปกครองขับรถไปส่งนักเรียน
น้ำมันมาค่ะน้ำมันพัดรถเก๋ง
ไปติดอยู่กับรั้วโรงเรียนวัดบ้านใหม่

เพราะดีนะมันไปติดอยู่ที่รั้วมันไม่ไหลไปตามน้ำอะ

ภาคใต้ก็ผลกระทบหนักเหมือนกันนะ
ไปที่พังงาครับแม้ว่าพายุศิลากูจะอ่อนกำลังลงไปแล้ว
แต่ว่าก็ยังสร้างความเสียหายให้กับชายหาดบางเนียง

คลื่นสามเมตรซัดเข้าฝั่งตลอดเลย
น้ำมันก็ทะลักไปท่วมหนุนขึ้นไปบนฝั่งไปที่รีสอร์ท

ชาวบ้านต้องนำไม้สนไปปัก
เพื่อทำแนวเป็นขึงแสลนสี
เอาไว้ชะลอความแรงของคลื่นที่ซัดเข้ามาแต่ว่าก็เอาไม่อยู่เนอะ
คลื่นซัดมากเลยตอนนี้ผลกระทบก็ทั่วประเทศนะฮะ
ยังไงก็ระวังกันด้วยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ